ตอนนี้มีประเด็นเรื่องของการใช้มาตรา สี่สิบสี่

ทางกรกตบอกว่าสามารถทำได้
แต่ทางด้านของนายสุริยสัยกตศิลาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
นายสุริยสัยกตศิลารองคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม
มหาวิทยาลัยรังสิตก็ออกมาบอกเลยนะคะว่า
เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเกิดการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสช จำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการยุบสภา
ถ้าหากรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ภายใน หก เดือน
เพราะว่ายังมีมาตราห้าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติ

บอกว่าเมื่อมีกรณีตามวักสองเกิดขึ้น
ให้ประธานสารรัฐธรรมนูลจัดให้มีการประชุมร่วม
ระหว่างประธานสภาผู้แทนราษดร
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
และประธานองค์กรอิสระเพื่อมาวินิจฉัย
ซึ่งก็เป็นการนำเอามาตรา เจ็ด ในรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็ฉบับก่อนหน้านี้มาขยายความเพิ่มเติม
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในแนวปฏิบัติ
และเป็นการผ่าทางตันของเมืองไทยค่ะ
ด้านนายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่า
ข้อเสนอใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภาถ้าหากว่าเลือกนายกไม่ได้เนี่ย
รัฐธรรมนูลกำหนดเอาไว้แล้วว่าถ้าหากพักการเมืองไม่สามารถเลือกได้
ก็เปิดทางให้เลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกได้
เพื่อจะได้ไม่เกิดกระบวนการติดล็อกทางการเมือง
ส่วนประเด็นการยุบสภาถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กฎหมายสามารถทำได้ค่ะ
เพราะถ้าสอสอตกลงกันไม่ได้ที่จะให้มีนายกรัฐมนตรีมาจากสอสอ
แล้วก็ไม่อยากได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนนอก
ยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกัน
แต่เลือกตั้งใหม่ที่ว่าต้องมีค่าใช้จ่าย
การจัดการเลือกตั้งแต่ละครั้งสูงถึง สามพัน ล้านบาท
ซึ่งถ้าพักการเมืองไปตกลงกันได้ก็จะได้ไม่ต้องยุบสภา
แนวทางนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
คือประเด็นนี้เนี่ยมันมาจากอาจารย์วิศนุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
ที่บอกว่าถ้าเลือกตั้งนายกถ้าเลือกนายกรัฐมนตรี
มีการเลือกตั้งรอบแรกไม่ได้แล้วใช้ระยะเวลานานเนี่ย
คสชมีอำนาจใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภาได้เนี่ยนะคะ
อาจารย์วิศนุก็เลยต้องออกมาชี้แจงบอกว่า
ผมไม่เคยพูดว่าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภา
เรื่องเริ่มต้นจากผู้สื่อข่าวถามผมว่า
ถ้าเลือกนายกกันไปสี่เดือนถึงหกเดือนแล้วยังไม่ได้จะทำยังไง
ผมก็ตอบว่าต้องเลือกกันทุกวันจนกว่าจะได้
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกว่าแล้วถ้ายังไม่ได้อีก
ผมก็ตอบไปว่าถ้าเลือกไม่ได้จริงแสดงว่ามีอะไรผิดปกติแล้ว
และทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเขาคงไม่อยากให้อยู่ในสภาพแบบนั้น
ก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ในที่สุดก็ต้องยุบสภาแล้วเลือกใหม่
ทีนี้คำว่าเลือกโดยใช้มาตรา สี่สิบสี่ อาจารย์วิษณุยืนยันว่า
ผมไม่เคยพูด เพราะเราใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภาไม่ได้ และไม่ยาก
หากจะยุบก็คือใช้พระราชกฤษฎีกายุบสภาตามรัฐธรรมนูล
อาจารย์วิศนุก็ออกมาย้ำแบบนี้ว่าสื่อน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
ในการตีความก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลยว่าใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภาได้ ค่ะ